คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของครูปรีชากับหมวดจรูน
คดีลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทที่กาญจนบุรี
เราพูดถึงสองคนนี้คดีนี้มาสามปีนะคะสามปีค่ะ
นอกเหนือจากคดีหลักแล้วนะคะก็จะมีคดีที่คู่ขนานกันไปด้วย
มันมีลักษณะของคดีหมินประมาทอยู่เรื่องหนึ่งอะค่ะอ่า
นายปรีชาไคร่ครวนครูปรีชากับร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลหรือหมวดจรูน
คือในคดีหลักเนี่ยเมื่อวันที่สี่มิถุนายนปีที่แล้ว
สารจังหวัดกาญจนบุรียกฟ้องหมวดจรูนไปอืม
ส่วนคดีหมินประมาทเนี่ยครูปรีชาฟ้องหมวดจรูนนะคะ
และสุดท้ายได้มีการไกล่เกลี่ยกันในคดีลักษณะแบบนี้ค่ะ
ศาลเขาก็จะมองว่าไม่อยากจะให้คดีขึ้นศาลเยอะ
เขาจะมีกระบวนการไกล่เกลี่ยระงับข้อพิพาท
ก็จะมีผู้ประนอมไปแล้วก็ให้สองฝ่ายมาไกล่เกลี่ยกัน

ความกันได้ช่วงประมาณเกือบเกือบสามทุ่ม
เมื่อวานนี้หมวดจรูนกับทนายตั้มก็เลยตั้งโต๊ะ
ขออภัยครูปรีชานี่นะคะดูภาพนี้ค่ะ
เมื่อวาน นี้นะคะนะครับที่ ก่อนที่คดีหวย สามสิบ ล้านเนี่ยครับ
ตอนนั้นจะมีคำตัดสินนะนะ ฝากอะไรถึงครูปรีชาไหมคะ ไม่ต้องฝากแล้วครับ
ผมว่านะคนที่เลวโดยสันดารเนี่ยมัน
การศึกษามันช่วยไม่ได้หรอกนะ เลวโดยสันดานนะ
การศึกษาก็ช่วยไม่ได้ ลุงคุณลุงเขาพูดถึงรวมๆนะ
หมายถึงว่าคนที่เลวไม่ได้เจาะจงว่าใคร
เคยให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวเมื่อวันที่สามมิถุนายน
การศึกษามันก็ช่วยไม่ได้หรอกนะ
เลวโดยสันดาน การศึกษาก็ช่วยไม่ได้ หากข้อความที่ให้
ดังกล่าวทำให้นายปีชาไข้ควรได้รับความเสียหาย
ข้าพเจ้าขออภัยครับ
ที่ครูปีชาฟ้องว่าหมวดจรูนไปเอาลอตเตอรี่อะไรเขาเนี่ยศาลท่านก็ยกฟ้องไปก่อนแล้ว นะฮะท่านผู้ชมครับวันนี้ ใช่ค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเราไปถามทั้งสองฝ่ายอีกครั้งนะฮะ

เดี๋ยวฟังหน่อยนะฮะที่วันนี้ทาง

เรื่องนี้นะครับคือมันจบแล้วนะครับเอ่อ
แล้วศาลเขากำชับเรื่องการให้สัมภาษณ์ในเรื่องนี้ว่าต้องระมัดระวังนะครับ
ก็สรุปสั้นก็คือว่าคุณลุงเนี่ยได้ทำตามสัญญาแล้วนะครับ
ก็ได้มีการแถลงขออภัย
ถ้าเกิดว่ามีการพูดแล้วอาจจะทำให้ครูปีชาได้ความเสียหายนะครับ
แล้วก็ทางครูปรีชาเนี่ยเมื่อเช้ามาก็ได้มีการถอนแล้ว

ตอนนี้มีร้านอาหารนะฮะ นี่นะครับ ใช่ค่ะ
ครูปรีชาบอกว่าที่หมวดจรูนกับทนายสิทธาตั้งโต๊ะแถลงข่าวเมื่อคืนนี้เนี่ย
มันยังมีบางประเด็นที่ครูติดใจก็สอบถามไปแล้ว
อย่างเช่นเอ๊ะทำไมตอนตั้งโต๊ะแถลงข่าวตอนแรกที่พาดพิงถึงเนี่ย

ค่ะ อ่าเดี๋ยวฟังนะฮะ
วันนี้ที่ทำ เหมือนเหตุการณ์เหมือนจริง
แต่ไม่มีนักข่าวมากมายแบบนั้น
ก็เลยถามทางทนายฝั่งนู้น
เขาบอกว่าเชิญแล้วแต่นักข่าวไม่มา
ผมก็เลยถามว่าเชิญโดยวิธีการใด

แต่ผมก็อย่างที่ได้พูดแล้วนะครับว่า

เขาก็ขอโทษผมแล้ว

จะให้บทเรียนกับคนที่ชอบว่าคนผ่านโซเชียล
ซึ่งไม่ได้เกิดในคดีผมคดีเดียว
มีหลายคดีที่เกิดขึ้นแล้ว
ความจริงคือความจริงครับความอร่อยคือความอร่อยครับ
ความอร่อยคือความอร่อยด้วย ค่ะ มีบ้านสวนครูปรีชา คุณนวีการถามว่าครูเป็นไงล่ะงวดเนี้ยเมื่อวานเนี้ยครูปรีชาบอกอ๋อ